การนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หัดใหญ่สงขลานะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว
คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับหลาน

แล้วเขาบอกว่าตามภาพนี้นะคะจะมีรถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านสองคัน
แล้วก็มีคนลงมาจากรถจักรยานยนต์ทะเลาะกันค่ะ
แล้วสักพักนึงจะมีผู้ชายคนนึงวิ่งมาที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เลือดอาบมาเลยค่ะเปิดเสื้อให้ดูบอกว่าผมถูกแทงช่วยด้วย
แล้วฟุบลงไปกับพื้น เสียชีวิตนะคะ โอ้โฮ

นายอภิษฎเนี่ยค่ะเดินมามาขอความช่วยเหลือจากร้านก๋วยเตี๋ยว
เปิดเสื้อให้ดูแบบนี้ นี่คือถูกแทงไปแล้วนะคะ
เนี่ยเปิดเสื้อให้ดู นี่ค่ะ ลงไปกองกับพื้นซุดลงไปเลยแบบนี้
คือเขาเสียชีวิตเลยนายอภิษฎเทพจันทร์อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
นี่ค่ะ ห้าทุ่มเมื่อวานค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ริมถนน
หัดใหญ่รัฐภูมิสายเก่านะคะอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
คนที่ก่อเหตุเนี่ยที่เป็นรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
กับสองคนเขาก็หนีไปนะหนีไปเลย
นายอภิษฎเสียชีวิตในสภาพนั่งแบบนี้เลยค่ะ
ศีรษะเนี่ยพิงกับโต๊ะในร้านก๋วยเตี๋ยวอะเลือดไหลนองเต็มพื้นนะคะ
คือเสียชีวิตในท่านั่งแบบนั้นคือซุดลงไปและเสียชีวิต

โดนแทงที่หน้าอกขวาหนึ่งแผลค่ะ
นี่นะคะสำหรับในส่วนของนายอภิษฎนี่คือที่จุดเกิดเหตุนะคะ
และรถจักรยานยนต์ของนายอภิษฎผู้ตายเนี่ยก็อยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยมีกันสองคน
ฟิล์มกับนางสาวตั๊กนางสาวตั๊กเนี่ยเป็นสาวธอมนะคะ
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามตัวค่ะ
นางสาวเฟียอายุสิบแปดปีแฟนสาวของผู้ตาย
เล่าให้ฟังแบบเสียงสั่นเลยคุณผู้ชม
บอกว่าในฟิล์มเนี่ยนะที่เป็นหนึ่งในผู้ที่มาก่อเหตุเนี่ย
เป็นแฟนเก่า เลิกกันไปนานแล้ว
ส่วนผู้ตายนายอภิษฎเนี่ยเพิ่งคบกันได้สองปี
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาทั้งคู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์
ตามมาคนละคัน แล้วมาเจอในฟิล์มโดยบังเอิญที่สี่แยกควนลัง
ในฟิล์มแฟนเก่าเนี่ยมากับนางเสาตั๊กซึ่งเป็นธอมอะนะคะ
ซึ่งตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็รู้นะว่าในฟิล์มเนี่ยเป็นแฟนเก่านางสาวเฟีย
แต่ประเด็นคือมันมีเรื่องของการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
ฟิล์มที่เป็นแฟนเก่าไปเจอโดยบังเอิญที่สี่แยกควนลัง
เบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดัง
แฟนของเธอก็ขี่รถไล่ตาม
แต่ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้จริงว่าไปแทงกันตอนไหน

เพราะตัวเธอขี่รถจักรยานยนต์มาอีกคันนึง

เดี๋ยวฟังเสียงแฟนสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
เลยไฟแดงไฟเขียวพอดีแล้วก็ขับไป ครับ แล้วก็ไล่กันบนถนนไหม?

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยาน

ทางผู้ตายเองก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวได้ยินประโยคว่า
มึงแทงกูทำไมได้ยินประโยคนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นตัวนายอภิษฎที่โดนแทง

เปิดเสื้อให้ดูว่าโดนแทงแล้วซุดลงไปนั่งกองกับพื้น
และเสียชีวิตในท่านั่งตัวก็พิงอยู่ที่โต๊ะในร้านก๋วยเตี๋ยว
เลือดไหลนองเลยอะอืม
ตายขี่รถเครื่องแล้วก็มาจอดอยู่นี่
กินข้าวอยู่กับหลาน และไอ้นี่นะคนเจ็บเนี่ยขี่รถตามมามึงแทงกูทำไม ไอ้นี่แหละเดินไปหาผมผมว่าผมว่าอย่ามาทะเลาะกันในร้าน
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คนแทงไปมอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
นายปรเมษสารจันทร์อายุยี่สิบเอ็ดปีหรือในฟิล์มนะคะ
คนที่เป็นผู้ก่อเหตุแทงอะนะคะ
นางสาวธัญลักษณ์มณีโชธอายุยี่สิบสองปีหรือตั๊กสาวธอม
ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
ทั้งคู่เลยไปมอบตัวกับตำรวจสภหัดใหญ่
สองคนนี้ให้การเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวงานแถวในตัวเมืองหัดใหญ่
แล้วไปเจอกับนายอภิษฎผู้ตาย
สี่แยกควนหลังขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคันกับแฟนสาว

นางสาวตั๊กที่เป็นสาวธอมที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
เครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
แต่เขาบอกว่าเขาก็เบิ้ลเครื่องเป็นปกติ
เป็นการลองเครื่องเป็นปกติ

แต่กลายเป็นว่าฝั่งนายอภิษฎไม่พอใจ
คิดว่าเบิ้ลเครื่องท้าทาย

แล้วเขาอ้างว่าตัวฝั่งผู้ตายเนี่ย
เหมือนกับถลกเสื้อคล้ายกับขู่

ฟิล์มบอกว่าผมเองนี่แหละใช้เท้าถีบ
ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของนายอภิษฎผู้ตาย

นายอภิษฎผู้ตายขี่รถไล่ตามค่ะ
แล้วไปจอดที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
นายอภิษฎ ลงไปผลักนางสาวตั๊กที่เป็นสาวธอม
ก็เลยมีเรื่องกันอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
เขาบอกว่าฝั่งผู้ตายมาผลักทางฝั่งนางสาวตั๊ก

ก็เลยชักมีดออกมาแทงสวนไปครั้งหนึ่งแทงไปครั้งเดียวเลยนะ
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไปเลย
ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าที่แทงไปนายอภิษฎเจ็บหรือตาย
ไม่ได้คิดว่าเขาตายพูดแบบนี้บอกแทงไปครั้งเดียว
นี่ค่ะนี่คือจังหวะที่เกิดเหตุ

บอกว่าตัวผู้ตายกับในฟิล์ม
เหมือนกับเขามีอคติกันเพราะว่าแฟนสาวคนเดียวกันไง

ตัวนายอภิษฎผู้ตายเป็นแฟนปัจจุบันอย่างนี้ค่ะ
แล้วเหมือนกับว่ามีการหาเรื่องกัน
ฟิล์มบอกว่าเลิกกับแฟนสาวมาสามปีแล้ว
เขายืนยันว่าไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่ได้เป็นเรื่องของความหึงหวงแฟนสาวอะไร

เขาอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
มันเป็นลักษณะของการหาเรื่องกัน
เรื่องของการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์นะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนเก่า
ขี่รถจักรยานยนต์ตามนายอภิษฎผู้ตายมาด้วย
แต่เคยถูกนายอภิษฎผู้ตายเนี่ยโทรศัพท์ไปขู่
ช่วงที่เพิ่งเลิกกับแฟนสาวใหม่ลักษณะประมาณนี้
ทีนี้ค่ะพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยไปมอบตัวเรียบร้อย
ทั้งคู่ก็เลยบอกว่าก็อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ผมก็อยู่แต่ผมเนี่ย อ๋อเขาหาเรื่องเรา ครับผม
ไม่มีตัวไม่อะไรเลยผม ก่อนหน้านั้น

อืมนี่นะคะคือผู้ต้องหาทั้งคู่นะคะ ในฟิล์มกับนางสาวตั๊กนะคะ อืม
คือคุณจะเล่าอะไรก็ได้คุณจะให้เหตุผลอะไรฝั่งคุณก็ได้
เพราะว่าคนตายเขาพูดไม่ได้แล้วนะคะแล้วคือที่สำคัญพฤติการมันชัดเจนอะ
เขาเสียชีวิตไปแล้วอะนะคะเบื้องต้นทั้งคู่ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะคะ
และข้อหาพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะค่ะ ทีนี้ในคลิปตอนที่ผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากคนที่สวมเสื้อสีเหลืองเป็นผู้ชายที่นั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
บอกว่าช่วยด้วยผมถูกแทงเนี่ยแล้วก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ลุกเดินออกไป
แล้วก็ทิ้งให้ผู้ตายซุดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
หลายคนก็ถามคำถามว่าทำไมไม่ช่วยทำไมเดินหนี

เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูช็อตอ่า นะคะนี่ค่ะคุณนฤทธิ์ลงไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยคือ
จุดเกิดเหตุเลยนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมถนนสายหาดใหญ่รัฐภูมิค่ะ
ก็ยังมีรอยคราบเลือดของผู้ตายอยู่เลยไปพูดคุยกับภรรยาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะตอนนั้นเธอบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเธอเนี่ยปิดตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันประมาณสักห้าทุ่มครึ่งสามีเพิ่งจะกลับมาจากปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่ง
ก็ซื้อข้าวผัดมานั่งกินอยู่ในร้านผู้ชายเสื้อสีเหลืองนั่นแหละคือสามีเธอ
บอกว่านั่งกินอยู่สักพักนึงข้าวเนี่ยยังไม่ทันหมดกล่องเลยค่ะ
วัยรุ่นชายหญิงก็คือคนคนก่อเหตุนะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
ผู้ตายก็ขี่รถตามมาแล้วก็ทะเลาะกัน ตอนนั้นสามีนั่งกินข้าวอยู่กับหลานสาว
เห็นแล้วล่ะว่าผู้ตายถูกแทงแล้วก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ที่บอกว่าช่วยผมด้วยผมถูกแทงแล้วก็เปิดเสื้อให้ดูอะ
ว่าเขาถูกแทงจริงจริงเลือดเนี่ยไหลอาบเลยแล้วอยู่อยู่ก็ซุดลงไปเลย
ถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยจังหวะนี้นะเขาวิ่งมาแค่เนี่ย
มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บก็พูดคุยกับผู้ชายเสื้อสีเหลือง
ว่าช่วยด้วยผมถูกแทงแล้วก็ยกเสื้อขึ้นโชว์บาดแผลให้ดู
แล้วเนี่ยจังหวะนี้ค่ะแค่แป๊บเดียวเขาซุดลงไปนั่ง
แล้วก็หน้าคว่ำลงไปตรงนี้เลยจังหวะเนี้ยที่เห็นผู้ชายคนนี้เดินออกไปเนี่ย
ไม่ได้เดินหนีหรือไม่ช่วยนะสามีก็ตกใจที่เดินออกไป
นี่คือเดินออกไปดูว่าคนร้ายยังอยู่ไหมแล้วก็เดินออกไปตาม
ให้คนมาช่วยแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แกนั่งกินข้าวแล้วก็น้องคนนั้นมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็แกตกใจนะ ตกใจแกก็ลุกแล้วก็ไปบอกว่า
ใส่เก้าอี้ ล้มใส่เก้าอี้เราก็ตกใจแล้วก็ไปหาเพื่อนมาช่วยเราไม่กล้าจับ
ทำไมไม่ช่วยใช่ไหม ตกใจ พูดอะไรไม่ได้
เราก็เพิ่งตื่นขึ้นมานั้น ที่เห็นในคลิปมาเลยตามคลิปเลย

เพราะว่าทั้งตัวเธอทั้งสามีตกใจกันอยู่เหมือนกัน
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้ขึ้นที่ร้านของเธอเอง
เบื้องต้นนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยญาติญาติก็นำศพกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดพัทธลุงแล้วค่ะ
เธอบอกว่าก็เดี๋ยวจะขอเหมือนทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ทางผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่เราได้ภาพมาเนี่ยเธอบอกเพิ่งติดไม่ถึงเดือนเลย
ไม่คิดเลยว่าจะจับภาพอะไรแบบนี้ได้ค่ะ